ถ้าใครอยากจะทานของใหญ่

ถูกต้องแล้วนะคะคุณต้องไปงานนี้ที่จังหวัดมุกดาหาร
นั่นก็คืองานที่มีการแห่ข้าวจี่ขนาดยักษ์ยักษ์ยักษ์ยักษ์
ไปกันค่ะคุณผู้ชมเอาให้ดูให้ดู
นี่นี่นี่เห็นไหม หมู
หมูค่ะหมูหมูจริงนี่แหละแต่ไม่ใช่หมูตัวเป็น
แต่ปั้นเป็นหมูขนาดใหญ่นี่เลยนะคะ
แล้วยังมีอีกนี่ผีเสื้อ

คุ้มอุ่นประชานะ
คือหลายคุ้มหลายหมู่บ้านเนี่ยเขามารวมตัวกัน
ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านเคาะ

งานนี้เขาจัดงานบุญข้าวจี่ยักษ์ขึ้นมาค่ะ
โดยเป็นการจัดขึ้นนะคะเพื่อรวมชนเผ่าไทยอีสาน
ให้มาสืบสารประเพณีบุญข้าวจี่
ภายในงานนี้ก็มีนางรำสาวสวย
ใส่ชุดพื้นเมืองใส่ชุดท้องถิ่นมาร่วมฟ้อนรำกันอย่างสวยงาม
แล้วก็ถ่ายภาพกันไปเป็นที่ระลึกมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในชุมชน
ในอำเภอในจังหวัดมาเปิดงานกันอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ
พอเปิดงานแล้วก็ต้องมีการฟ้อนการรำแบบนี้โอ้ยสาวงามแต่ละที่ก็มาด้วยความตั้งอกตั้งใจ
หลังจากที่จบการแสดงฟ้อนรำแล้วนะคะชาวบ้านก็มารวมกันเป็นแถวค่ะ
ตั้งเป็นขบวนพาเรทให้ดูว่าแต่ละขบวนยิ่งใหญ่ขนาดไหน
อันนี้จากซุ้มคุ้มสารเจ้าปู่นี่จากคุ้มหนองแฝกมีหลายพื้นที่ด้วยกันนะจ๊ะ
แต่ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือขบวนพาเรทข้าวจียักษ์ยักษ์ยักษ์ยักษ์ยักษ์ยักษ์
ขนาดไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูไป
เพราะว่าขบวนของการแห่นี้ยาวกว่าสองกิโลเมตรนะ

เขากำลังแห่ไปที่วัดชายภูมิตะมนต์บ้านคอนะคะ
สำหรับข้าวจี่ที่ชาวบ้านแต่ละคุ้มนำมาแห่เนี้ยก็มีความหลากหลาย
เช่นข้าวจี่ยักษ์ที่ปั้นเป็นรูปคุณบินบรรลือฤทธิ์ก็มี

พี่บินตัวจริงแต่ว่าตัวจริงหรือเปล่า

เพื่อที่จะบ่งบอกว่านี่คือบุคคลที่ไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลรัชธานี

เป็นเหมือนตัวแทนของฮีโร่คนไทยนะคะ

แน่นอนแล้วก็เป็นบุรุษที่ชาวไทยเราเนี่ยนะโอ้โหชื่นชม
ค่ะคือเขาเป็นจิตอาสาเนอะทำมูลนิธิกู้ภัยกู้ชีพ
ช่วยเหลือคนอยู่แล้วแล้วก็เนี่ยมีการมาบริจาคเงินช่วยเหลือคนที่ยากไร้ช่วงน้ำท่วมด้วย
ก็ถือเป็นบุคคลที่อยู่ในใจของพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานนะคะ
มีรูปหมูรูปหนูรูปช้างรูปต้นไม้หลากหลายแบบอลังการงานสร้างจริงนะคะ
ที่สำคัญนะใช้สองมือของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนี่แหละ
มาปั้นด้วยมือของตัวเองเลย
ใช้ข้าวเหนียวสุกค่ะมาปั้นให้เป็นรูปแล้วก็เกาะไฟขึ้นมา
จากนั้นก็เอาข้าวเหนียวยักษ์ที่ปั้นเป็นรูปเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรเอาไปย่างเอาไปจี่เอาไปผิงไฟอุ่นนี่แหละค่ะ
พร้อมกับทาเกลือเล็กน้อยจากนั้นนะ
คุณได้เห็นแล้วนี่คือข้าวจี่นะครับแต่ปกติมันไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอกครับ
ก็แค่กำปั้นนะคะแต่งานนี้บอกแล้วมันไม่ธรรมดา
เป็นงานบุญข้าวจี่ก็ต้องมีข้าวจี่ยักษ์ขนาดใหญ่แล้วก็มีข้าวจี่เป็นรูปต่างมากมายด้วย
วิธีการทำคือจะบอกว่าทำเหมือนข้าวจี่จริงเอาไปคลุกเกลือชุบไข่นะคะ
แล้วก็เอามาจีจีให้สุกโอ้โหหอมน่ารับประทานมาก
เค็มมันมันโอ้โหอเด็ดอร่อยจริงถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีชาวบ้านที่เขาทำกันมา
แล้วหลังจากแห่ขบวนข้าวจี่เสร็จในตอนเย็นเขาจะมีพิธีพาแรงค่ะ
ก็คือการทานอาหารเย็นพร้อมกัน ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นงานบุญข้าวจี่ยักษ์ที่หาชมได้ยากอีกงานหนึ่งในจังหวัดมุกดาหารค่ะ
เลิศมากเลยนะคะที่ได้เห็นแบบนี้
ข้าวจี่เนี่ยมันเป็นอาหารที่ทานในช่วงหน้าหนาวเป็นประจำแต่จริงก็ทานกันทุกช่วง

แต่ว่าหน้าหนาวทานแล้วมันจะฟินมากเป็นพิเศษ
เพราะว่าอากาศหนาวแล้วเราได้กินข้าวจี่อุ่นแล้วมันชื่นใจ
ในช่วงนี้ทางภาคอีสานหลายพื้นที่ก็ยังหนาวอยู่
จริงค่ะยิ่งช่วงนี้ก็ยังคงอากาศเย็นอยู่นะคะ
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดจนถึงสิ้นสุดฤดูการหน้าหนาวนี่แหละนะคะ